วันนี้สังคมออนไลน์ได้พากันแชร์คลิปพฤติกรรมของคนร้ายสุดแสบนะครับ
ที่พากันเข้าไปยกเขาบ้านของญาติของอาจารย์หนูกันภัย

โดยก่อเหตุถึงสามครั้งในรอบสองเดือนนะครับ

ขณะที่เจ้าของบ้านจนถึงตอนนี้ก็ยังคงต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ

กันมั่งเถอะอย่างนี้นอนก็ไม่หลับโหกลางคืน ก็เสียวนะพูดถึงกลางวันมันยังมาเลยแล้วกลางคืนมันจะไม่มาหรือใช่ป่ะอย่ามาเลยเห็นใจพี่มั่งเถอะพี่ไม่มีอะไรให้แล้วมีแต่ทีวีตู้เย็นเออพัดลมสามเครื่องเอาอะไรอะ คำขอร้องของนางสาวกาญจนากันภัย

ที่ฝากไปถึงคนร้ายที่งัดเข้ามารื้อค้นเอาทรัพย์สินภายในบ้านพัก

อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
หลังคนร้ายได้เข้ามาเอาทรัพย์สินภายในบ้านถึงสามครั้ง
ในช่วงระยะเวลา สอง เดือน รวมมูลค่าหลักแสนบาท
ซึ่งครั้งล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คนร้ายได้กลับมาก่อเหตุอีกครั้ง
แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงผิดปกติออกมาจากบ้าน

ทำให้คนร้ายที่ดูต้นทางอยู่ด้านนอก

และขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
มุ่งหน้าหลบหนีออกไปทางปากซอย
พลเมืองดีจึงพยายามขับรถยนต์ไล่ล่า
พร้อมบีบแต่และตะโกนบอกให้ชาวบ้านช่วยกันจับ
แต่คนร้ายได้อาศัยความรวดเร็วหลบหนีไปได้
โดยเธอได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา

และเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินมีค่า
ห้องนอนของเธอและลูกชายหลบหนีไป
ทำให้เธอรู้สึกใจหายเป็นอย่างมาก
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเรื่องเช่นนี้มาก่อน ก็มีทองรวมมาของพี่กับของลูกสี่บาท เข็มขัดนาคอีกเส้นหนึ่งของแม่พี่ แล้วก็มีเงินสดห้าพันแล้วก็มีเหรียญของลูกชาย แล้วก็เหรียญของแฟนที่
เก็บสะสมมา แล้วก็มีพระเครื่อง พระเครื่องนี่บอกไม่ได้มันมันเยอะอะแฟนพี่เก็บไว้เยอะ

เราก็คิดเราอยู่ของเราปลอดภัยมาสบายใช่ไหม
บรรยากาศมันน่ามันเป็นส่วนตัวด้วยไง
แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร

จากนั้นเธอจึงตัดสินใจหาทางป้องกัน
ด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิด สี่ ตัว นำลวดหนามมาขึงบนกำแพง ติดตั้งเหล็กดัดที่ประตูหน้าต่าง
และนำกุญแจเจ็ดตัวมาล็อกประตูป้องกันเวลาครอบครัวไม่อยู่บ้าน
แต่คนร้ายได้ขับรถเก๋งสีดำมาลงมืออีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน

โดยมีคนคอยดูลาดเหลาให้
และใช้ไม้เขียกล้องวงจรปิดเพื่อไม่ให้เห็นหน้า
ก่อนที่จะปีนกำแพงเข้ามาทุบกระจกข้างห้องนอน
แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียง

รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
โดยคาดว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
ซึ่งขณะนี้ครอบครัวต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง
เพราะไม่ทราบว่าคนร้ายจะกลับมาลงมืออีกเมื่อใด รู้สึกไงเหรอโอ้ยแทบไม่อยากจะอยู่เลยเนี่ยอยากจะย้ายเลยนะแต่แฟนพี่มันหืมนะบ้านเราอะเราจะไปอยู่ไหนอะเราก็ต้องอยู่อะ บ้านเราอะ ก็มันคือบ้านเราอะยังไงมันก็อยู่น่าอยู่กับที่อื่นอยู่แล้ว แต่พี่ไม่อยากอยู่อยากย้ายไปก่อนเลย

ทางครอบครัวได้เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

แต่คนร้ายก็ยังกล้าย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

น่าจะตระเวนก่อเหตุในหลายพื้นที่

กลับมายกเขาบ้านเธออีกเป็นครั้งที่สี่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน